เราพูดถึงความพร้อมของทีมชาติไทยกันดีกว่าเพราะว่าในช่วงที่เรา
เราจะมีความสุขกันในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เพื่อหวังจะตอบแทนแฟนบอลแล้วก็สร้างรอยยิ้มในช่วงปีใหม่
กับการแข่งขันเอเชียนคลับครับ ผู้ในการทีมชาติไทยนะครับ
คุณโทนี่กิตติศักดิ์จำปาทิพพงศ์ครับ
ก็ได้พูดถึงการแข่งขันเอเชียนคลับนะครับในช่วงวันที่ห้า
มกราคมนี้เป็นต้นไปบอกว่าโอกาสนะครับ
ในการคว้าแชมป์เนี่ยค่อนข้างยากอยู่แล้วแต่ทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นนะครับ
ที่จะสร้างประติศาสตร์ผ่านรอบแรกไปให้ได้ก่อนแล้วค่อยมองกันแบบเกมต่อเกมครับ
เราเราเองก็เข้าไปพูดคุยนะครับว่าเฮ้ยเรายังมีทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่กว่านะ
อันเนี้ยเราให้ลืมสิ่งที่มันผ่านไปเราทำดีที่สุดแล้ว นะครับ
ทุกคนผมเชื่อว่านัก นักนักฟุตบอลทุกคนก็เล่นเต็มที่
นะครับโค้ชก็ ทำเต็มที่นะครับโค้ชก็วางแผนตามที่
โค้ชอยากให้เป็นนักเตะก็เล่นตามที่ นักเตะ อยากอยาก
อยากโค้ชอยากให้เป็นนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำตาม
หน้าที่นะครับตามความต้องการของแต่ละฝ่ายได้สมบูรณ์แบบ
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามบอกเขาว่าเฮ้ยวันนี้เราเรามาไกลแล้ว
เรามาดีที่สุดแล้ว แต่วันนี้สิ่งที่เรามีก็คือทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่กว่า
ซึ่งผมก็พยายามบอกเขาว่านี่คือเป้าหมายหลักนะครับ
อย่างวันเราเราเจอนักเตะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ต้องเข้าไป
หลังจากนักเตะซ้อมเสร็จไปทานข้าวก็ต้องพูดกับเขาว่าเฮ้ย
อันนี้คือทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ที่สุด ในภูมิภาคเอเชีย
ซึ่งหลายคนไม่เคยสัมผัสบรรยากาศแล้วก็เกมแบบนี้กับทัวร์นาเมนต์แบบนี้
นะครับแล้วก็หลายคนอาจจะเคยมาแล้ว ผมต้องต้องบอกว่าหลายคนไม่เคย
ไม่ใช่ไม่เคยครับไม่เคยเลยเพราะว่าเราเราเข้ารอบมาในรอบสิบสองปีที่ผ่านมา
เพราะเด็กทุกคนเป็นเป็นเป็นเรื่องใหม่หมดสำหรับอันนี้

อันนี้คือเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดสำหรับพวกเรา
แน่นอนเราไม่ได้แชมป์ละ เราไปเราไปถึงแชมป์ไม่ได้แน่นอน
อย่างน้อยเราเข้าผ่านเข้ารอบแรกได้หรือเราไปได้รอบสิบหกทีม
เราถ้าเราโชคดีเราไปถึงแปดทีมนั่นคือประสบความสำเร็จมาก
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราพยายามบอกนักเตะว่า

เพราะฉะนั้นเราก็เราเราเราต้องลืมมัน
แล้วก็เริ่มกับสิ่งใหม่ที่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่อันใกล้นี้
อีกเรื่องก็คือเรื่องของการตั้งกองทุนนักเตะฟุตบอลไทย
เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับแข้งช้างศึกก้าวไปสู่ฟุตบอลโลก
คุณโทนี่ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ผมอยากเห็นบอลไทยไปบอลโลกผม
ความความใฝ่ฝันผมคือผมอยากตั้งกองทุนนักเตะฟุตบอลไทย

โดย raise fund จากทุกคน นะครับซึ่ง
ซึ่ง การที่ raise fund จาก คนที่ชอบฟุตบอลนะครับ

ในวันที่ สิบสี่ มกราคมครับ